สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับอบจมหาสนุกนะครับ
และช่วงนี้คือช่วงขอตอบ
หลักการง่ายๆนะครับเราจะมีแม่ๆนะครับในชุมชนของเรานะครับมาช่วยเหลือเราเรียกว่า กูรู กูรู

ถ้าเป็นคำไทยอาจจะดูว่าดูหยาบสักนิดหนึ่ง
เป็นคำสมัยโบราณ
แต่ถ้าคำสมัยใหม่เป็นผู้เชี่ยวชาญมีความรู้หน้าตาเหมือนไม่มั่นใจ
เหมือนกำลังงงว่าฉันไปยืนอะไรอยู่ตรงนี้
ฉันเหรอเป็นผู้มีความรู้

ชื่อไก่ค่ะชื่อเล่นชื่อไก่ค่ะ
ผมออกหรือว่าโดนต่อต่อย

แต่ถ้าถามอีกคำต่อจะไม่ต่อยแม่จะต่อย

นครสวรรค์เขาเนอไงเนอไง เงี้ย อะไรวะ เงี้ย ไปไหนไปเหนียแล้วที่นี่เป็นไง แบบเงี้ยอย่างเงี้ย เงี้ย

อยู่ที่เส้นลองติจูดเท่าไหร่ครับไปสาลี

ครับผมหลักการง่ายลองทดสอบดู
ไผ่สาลีมีเมืองเก่าชื่อเมือง

อิดก้อนที่ห้าเขียนว่าอะไร
ใครจะไม่รู้ละเอียดไป
อ๋อเหรอ ติ๋มรักพงอะไรอย่างงี้ไม่มี เออ
ไม่มีไม่มีคนมือบอลที่นี่ มือบอล
โอเคเอาละ วันนี้พี่เพชรต้องขอตอบ
ตอบให้ถูกนะครับมีอยู่สามข้อ
ข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับผมข้อละ สามพัน บาท
ข้อที่สาม สี่พันบาท
โอ้โห ถ้าได้ทั้งหมดจะได้หนึ่งหมื่น

พร้อม ข้อที่หนึ่งครับ พร้อมครับ
เป็นเรื่องง่ายๆเราไปดูกันนะ
หมดเวลาครับ ยังไม่ได้ดูอะไรเลยครับ

ที่เดินกันนี่หาเห็ดโคนนะครับ
ที่เดินกันยุเยอะยุเยอะไปหมดเลย

เอาละครับแม่กำลังคิดว่าเอ๊ะเขาจะถามอะไร
วิหารเมืองเก่าเวสาลี

มีบันไดกี่ขั้น เอาล่ะสิครับคุณเพชรและ
คำถามแบบนี้เข้าไปถึงกับอึ้งเลยทีเดียวแม่ลองไปดูกันดีกว่าครับว่างานนี้เนี่ยคุณเพชรเขาจะช่างสังเกตขนาดไหน

ถ้าตอบผิดถือว่าโง่โง่โง่
และคุณต้องลาออกจากวงการบันเทิง
ไม่มีสิทธิ์มาเหยียบประเทศไทยอีก
ถ้ามันลำบากขนาดนั้นวันนี้ลาไปก่อนครับ

ขออีกที ว่ามา อ๋อ
ดูไม่สูง ต้องมีประมาณไม่น่าไม่น่าเกินไม่น่าเกินห้าหกขั้น
คุณเพชรขอตอบว่าบันไดที่วิหารเมืองเก่าเวสาลี
มีทั้งหมดหกขั้นและกูรูทั้งสองท่านล่ะครับ

กูรูที่เห็นวิหารแม่ไก่คิดว่ามีกี่ขั้น

เกิดความเห็นไม่ตรงกันขึ้นมาจนได้ครับคุณผู้ชม
กูรูคนหนึ่งบอกว่าสามขั้น
แต่อีกคนเนี่ยบอกว่าห้าขั้น

ความเห็นกระจายไปคนละทิศคนละทางแบบนี้เนี่ย
จะเอายังไงดีครับคุณเพชร

บอกว่าห้าคัน

ขั้นเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ว่าห้าขั้น ไปดูนะครับว่าจะถูกหรือไม่

เอาละครับมีหนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดสี่ขั้นนะครับ
น่าเสียดายจริงครับตอบผิดแบบนี้เนี่ย
ทำให้คุณเพชรและกูรูพลาดเงินรางวัลไปแล้ว สามพัน บาท
แต่ยังมีโอกาสแก้ตัวในคำถามข้อที่สอง
ซึ่งข้อนี้เนี่ยคุณเพชรและกูรูทั้งสองท่าน
จะต้องปิดตาและใช้มือคลำ

นี่ไงปิดให้แล้วไม่เคยโกงเลยตั้งแต่เกิดอะ

ห้านิ้ว โอเคครับเพชรเตรียมตัว เดี๋ยวพี่เปิดปุ๊บ

จานที่ไม่มีมีสามจาน
จานไหนเป็นผักพื้นบ้านชื่อผักอีซึก
แค่ชื่อยังไม่เคยได้ยินเลย

ต้องขอบอกว่าเรื่องพืชผักสวนครัวแบบนี้เนี่ย
คุณเพชรเขาไม่ถนัดเอาเสียเลยล่ะ
งานนี้ต้องอาศัยการคลำคลำ
แล้วก็คลำอย่างเดียวล่ะครับ

เงียบไว้เอามือคลำมือคลำ

มันมียอดอ่อนๆด้วยครับ

เรียวเรียวเรียวยาวๆ

เหมือนนี่ เหมือนเหมือนโหระพา

จานที่สองนะครับ เป็นแบบนี้ อ่า
มันดูแข็งแข็ง อย่าดม อย่าดมอันนั้นจาน

อันนี้ใบเล็กอะ อันนี้ก็เป็นยอดอ่อนเหมือนกัน อ่อนมากอะจับปุ๊บหลุดคามือเลย อันนี้ใบจะเล็กเออเอออันนี้ใบเล็กใบใบเป็นใบใบเล็กๆประมาณเล็บนิ้วก้อย เล่าให้แม่ฟัง อ้าววาง
อ่อนมากจับปุ๊บหลุดคามือเลย

คล้ายคล้ายไอ้เนี่ยคล้ายผักหวานยอดผักหวานยอดมะขามยอดกระถิ่นอะไรอย่างเงี้ย

หลังจากลูบคลำคลำเฮ้ย
จับคลำคลำผักทั้งสามจานไปแล้วเนี่ย
ก็ได้เวลาปรึกษากูรู
ซึ่งระหว่างที่คุณเพชรได้ลองสัมผัสผักแต่ละชนิด
แม่ก็ตั้งใจฟังเป็นอย่างดีเลยล่ะ

ทั้งสามคนจะคิดเห็นตรงกันไหมล่ะครับเนี่ย

มันที่สามกับที่สองมันก็น่าจะใช่แต่ว่า

ไม่ต้องเดาไม่รู้จักว่ามันหน้าตาเป็นไง

แต่ผมคิดว่าน่าจะอันนี้

ถ้าถ้ายอดมันอะมันจะใบเล็ก

เอ้า พี่เลียมคิดว่าสองเหมือนกันเพราะ
ดูฟังจากลักษณะที่พี่เพชรบอกใบมาค่ะ

เอาละเอาละเอาละ
ข้อนี้ครับทั้งสามคน

ผักที่อยู่ในจานที่สองคือผักอีซึก

ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ

จานแรก อะไรอะ พี่หมากอะไร

อันนี้ขี้เหล็กไม่ใช่ผักอีซึกนะครับ
มาดูนะครับ สอง

จานไหนน่าจะเป็นฝั่งอีซึก
จานที่สองเนี่ยคือยอดผักอีซึกซึ่งในชีวิตนี้ครับ
คุณเพชรและคุณลิงไม่เคยเห็นผักชนิดนี้มาก่อน
สำหรับลักษณะของผักอีซึกนั้น
ส่วนยอดอ่อนจะมีใบเรียวเล็กสีเขียวอ่อนสดใส
ทรงวงรีและไม่มีก้าน
ถือว่างานนี้คุณเพชรทายถูก ก็ รับเงิน รางวัลไปเลยครับ ตอบที่ ถูกต้องนะครับ รั
และมาลุ้นกันต่อในข้อสุดท้าย
ซึ่งข้อนี้ครับคุณเพชรและกูรู

และใช้การสัมผัสอีกเหมือนเดิม

จานไหนคือน้ำพริกผง
ตะเคราะห์จานที่หนึ่งจานที่สอง
และจานที่สามนะครับ พร้อมนะครับ จานที่หนึ่ง
นะครับ เพชรค่อยๆกัด
มันหาไม่เจอ เออค่อยๆกัด กัด นี่มันแตงกวาเปล่าๆ
คนไม่กินเผ็ดนะครับ โอ้โหร้องขนาดนี้

ไม่ต้องเห็นแค่ได้ยินเสียงกองเชียร์ก็รู้แล้วว่า

มีน้ำพริกมันก็ต้องเผ็ดอยู่ดิมัน

มันละเอียดแล้วตัวเนื้อมันเป็นไงเป็นครีมเป็นน้ำเป็นเป็นอะไร

เป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนคล้ายๆมะขาม

รับรู้ได้จากเสียงกองเชียร์ ว่ามันกำลังจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับชีวิต
ลองดมลองดมก่อนไหมล่ะ โอ้โห
หอมอะไรอะ เออ เอาไปด้วยอีกอันหนึ่ง
น้ำพริกหนุ่มหรือเปล่าไอ้บ้ามีแคบหมู เออ เออ มันมีกลิ่นเหมือน กระเทียมหรือ
ผัดหน่อย มาถึงจานที่สามจะใช่น้ำพริกผงตะเคราะห์หรือไม่

อันนี้มันเป็นผงผงอะครับมันแห้งมากอะ

คล้ายๆปลาแห้งอะ อ่า
ปกติแล้วคุณเพชรเป็นคนไม่เคยทานน้ำพริกมาก่อนในชีวิตนี้ตั้งแต่เกิดมาเลยล่ะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ชิมน้ำพริกถึงสามชนิด
เอาล่ะครับไปดูกันดีกว่าว่าไม่เคยทานน้ำพริกแบบนี้เนี่ยจะทายถูกไหม
ว่าจานไหนเนี่ยคือน้ำพริกผงตะขอ

เพราะว่าอย่างที่น้องเพชรเล่ามาว่า มีกากหมู

เหมือนกันนะครับ ตอบว่า สองนะครับ เอาสองนี่แหละเอา

คำอธิบายถึงรสชาติของน้ำพริกแต่ละจานไปแล้ว
กูรูทั้งสองท่านก็คิดเหมือนกันกับคุณเพชรว่า
น้ำพริกผงตะขอคือจานที่๒
จะถูกไหมต้องไปลุ้นพร้อมกันครับ
โดยเริ่มจากการเปิดฝาจาน
ที่สามกันเลยดีกว่าครับ จานที่สามนะครับ
หันไปทางคุณเพชรได้ไหมฮะ อ๋อนี่คือน้ำพริกนรก น้ำพริกนรก

ขอบคุณค่ะ เออ สาม

สุดยอดไปเลยล่ะครับน้ำพริกผงตะคอเนี่ย
ตั้งชื่อมาจากชื่อตำบลตะขอ
ใช้พริกแห้งใบมะกรูดและแคปหมูเป็นวัตถุดิบหลัก
รสชาติเนี่ยเผ็ดล่ะครับ
และมีกลิ่นหอมของพริกแห้งและใบมะกรูดคั่ว
ผสมกับแคปหมูถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คู่ครัวชาวภัยสาลี
เอาล่ะครับตอบถูกแบบนี้ก็รับเงินรางวัลไปเลย
รับเงินในข้อนี้อีก สี่พัน บาททั้งหมดเป็น เจ็ดพัน บาทนะครับ
ได้ไป เจ็ดพัน เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงหน้ามา ขอชิม
อบจ.